เป็นประจำนะคะกับโครงการที่จะช่วยดูแลในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนให้ปลอดภัย
เพื่อการขับรถอย่างปลอดภัย มีการอบรมต่างๆมากมายไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
การจัดงานในปีนี้เริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งผู้เข้าร่วมการอบรมได้รับความรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยในหลากหลายเรื่องเช่น
มารยาทในการขับรถ กฎและเครื่องหมายจราจร การบำรุงรักษารถยนต์เบื้องต้น และการขับรถอย่างประหยัดน้ำมัน
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงธันวาคม
ที่เข้าร่วมโครงการโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่